คุณผู้ชมครับผู้ที่ออกมาวิเคราะห์แล้วก็พูดถึงสมการทางการเมือง
อยู่ตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชน อดีตแกนนำนปช.
ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าประธานสภาเนี่ยยังไงก็ไม่ใช่คนของก้าวไกลหรอก
เคยบอกชื่อคุณสุชาติตันเจริญเอาไว้ แต่ก็ไปเป็นอาจารย์วันนอร์ ใช่ค่ะ
แต่คุณจตุพรบอกที่ถ้าผมไม่ดักคอไว้ก่อนเนี่ยก็คุณสุชาตินะ
แล้วก็เคยบอกว่านายกเนี่ยพักก้าวไกลก็ไม่ได้
นี่ล่าสุดวันนี้นะฮะคุณจตุพรออกมาวิเคราะห์การเมืองอีกครั้งนะครับ
บอกว่าที่ก้าวไกลเขายอมส่งไม้ต่อในการจัดตั้งรัฐบาลให้กับเพื่อไทยขึ้นมาแทนเนี่ย
คุณจตุพรบอกว่า ขณะนี้สิ่งที่ประชาชนกังวลก็คือการจับมือกันระหว่างสองพรรคคือก้าวไกลกับเพื่อไทย
เพราะตอนหาเสียงเลือกตั้งหาเสียงกันไว้ว่ามีลุงต้องไม่มีเรา
และสิ่งสำคัญที่สุดคือพักเพื่อไทยต้องไม่โลเลไม่ผิดคำพูด
ไม่ทรยศต่อคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน
โดยตราบใดที่สองพักนี้จับมือกัน ยังไงก็ไม่มีทางที่ไปเป็นต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
ขณะเดียวกันก็ไม่สามารถที่จะเป็นรัฐบาลได้เหมือนกัน เพราะตั้งนายกไม่ได้ไง อืม ค่ะ
แต่ยังไงก็ไม่ได้เป็นฝ่ายค้านเพราะเสียงเนี่ยเกินมากกว่าสภาผู้แทนอยู่แล้ว
คุณจตุพรบอกด้วยว่าสุดท้ายหากพรรคเพื่อไทยสะบัดมือจากพรรคก้าวไกลเพื่อข้ามขั้วในการจัดตั้งรัฐบาล
ที่ออกมาอยู่แล้วจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเป็นพันเท่าหมื่นเท่า
และเมื่อใดที่ประชาชนลงท้องถนน
ก็จะเกิดการเผชิญหน้าเกิดขึ้นสุดท้ายจะจบลงด้วยการรัฐประหาร
เหมือนกับยี่สิบสองพฤษภาคมปีห้าเจ็ด โอ้เหรอคะ
ดังนั้นทุกฝ่ายต้องกลับมาคุยกัน ทั้งพรรคร่วมรัฐบาลซีก สามหนึ่งสอง
พรรคฝ่ายขั้วอำนาจเก่าซีกหนึ่งแปดแปดรวมถึงสวสองร้อยห้าสิบเสียง
ต้องคุยกับรัฐบาลรักษาการด้วยคือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เพื่อหาทางออกร่วมกันในในการฝ่าวิกฤตถ้าคุยกันแล้วตกลงกันไม่ได้
ก็ต้องหาวิธีในการคืนอำนาจให้กับประชาชน นี่เห็นไหมฮะ
คือคุณจตุพรเนี่ยมองว่า ถ้าก้าวไกลเพื่อไทยไม่แยกกันนะ ค่ะ
ยังไงเนี่ยอีกซีกหนึ่งเขาก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ อืม
แต่ซีกนี้ก็ตั้งนายกเพื่อจะตั้งรัฐบาลใหม่ไม่ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อไทยก้าวไกลไปแยกกันเมื่อไหร่
ประชาชนไม่พอใจลงถนนเกิดการชุมนุมทันที
รัฐประหารกลับมา แล้วอย่าลืมว่าอีกฝั่งนึงเนี่ย
เขาก็มีฝั่งที่จะออกมาชุมนุมคัดค้านอยู่เหมือนกัน ค่ะ
มันจะไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นพอมันติดล็อกปุ๊บ
แต่ละฝ่ายก็ปฏิเสธไม่ได้ที่ต้องมาล้อมวงแล้วมาคุยกันว่าจะเอายังไง
กับสถานการณ์บ้านเมือง ส่วนสัปดาห์หน้า ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะฮะที่เป็นการนัดครั้งที่สามเนี่ยนะครับ
คุณจตุพรบอกว่าหากภักดิ์เพื่อไทยต้องการความสง่างาม
ไม่ตัดสินใจข้ามคั่วจัดตั้งรัฐบาล คะแนนที่ออกมาคงไม่แตกต่างกัน
กับคะแนนของคุณพิธา คือไม่ได้เป็นนายก อืม ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือถ้าเพื่อไทยเนี่ย ข้ามคั่วสะบัดมือออกจากก้าวไกล
เพื่อให้ได้เป็นนายก ให้ได้เป็นนายก ค่ะ
ถ้าเกิดแบบนั้นขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย ประเทศวิกฤตแน่
ถ้าข้ามขั้วไปวันไหนเขาจะไม่ทนเขาจะมาร่วมกับด้อมส้ม
มาขับไล่คุณ แต่ว่าผมนี่มองก็คือว่า
พอออกท้องถนนก็พูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองประชาชนอีกฝ่ายมาเผชิญหน้า
และทหารก็เข้ามายึดอำนาจไอ้นี่คือไอ้นี่คือปลายทางมันอยู่เท่านี้
คุณถ้าคุณต้องการความสง่างามนะ คุณก็ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา
และรับผลลัพธ์เดียว กับที่พิธาเขารับ
คุณจะเหนือกว่าอะไรตรงไหน นะครับแล้วก็สง่างามไปไหนก็ได้
แต่ถ้าชนะด้วยการข้ามขั้วเนี่ย คุณไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ถนนได้เป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วคนไปทุกที่คนไล่อะ คุณจะเป็นหาอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าต้องการความสง่างาม
ยืนขึ้นอย่างสง่าผ่าเผย นะครับไม่แยกจากกันไม่สลัดกับพรรคก้าวไกล
พิธาเนี่ยนะครับลงเอยอย่างไร จบอย่างไรคุณก็จบอย่างนั้น
ส่วนเรื่องการแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองของพรรคก้าวไกลที่เป็นปัญหาในการ
ในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย เรื่องตรงนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณจตุพรบอกว่าแน่นอนว่าสวส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
แล้วถ้าย้อนไปดู สิ่งเก่านะฮะเรื่องนี้พักเพื่อไทยเอง
ก็ความจริงแล้วคุณจตุพรบอกว่า ก็ไม่ได้พูดแตกต่างกับก้าวไกลนะ
หลายพักก็บอกว่า เสนอแก้ไขได้แต่ไม่ยกเลิกนะฮะแต่ให้แก้ไข
ส่วนตัวเชื่อว่ายังไงกฎหมายนี้เนี่ยยังไงก็แก้ไม่สำเร็จอยู่แล้วคุณจตุพรบอก พรรคเพื่อไทยเขาก็พูดไม่ได้แตกต่างจากพรรคก้าวไกลนะ ลองไปดูเทปเก่าๆเลย ไม่ว่าจากปากของคุณอุ๊งอิ๊งก็ตาม หรือปากของใครก็ตาม ว่าจะต้องนำเรื่องนี้ไปพูดในที่ประชุมสภา เพราะเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยก็พูดเหมือนกัน
ไม่ใช่เฉพาะพรรคก้าวไกล คนเนี่ยไปจำเฉพาะพรรคก้าวไกล
แต่ผมบอกว่าในฐานะที่เป็นนักการเมืองเก่าเนี่ย
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ไม่มีทางจะจะสำเร็จอยู่แล้วในการเสนอกฎหมาย
เป็นเรื่องที่สูญเปล่าและเป็นเรื่องที่สร้างปัญหา
คุณจตุพรพูดแบบนี้ว่าถ้าเกิดทั้งเพื่อไทยก้าวไกลผละมือออกจากกัน
มันจะเกิดวิกฤตแล้วก็แน่นอนว่าเพื่อไทยก็จะตั้งรัฐบาลไม่ได้นอกจากการไปสลับขั้ว
แต่มันจะมีปัญหา แต่คุณผู้ชมคะ นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ท่านหนึ่งนะคะ
ออกมาบอกแบบนี้ว่าสุดท้ายเพื่อไทยจะต้องมีการสลับขั้วค่ะ
ลองดูมุมมองของท่านรองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญานะคะ
ท่านเป็นนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ บอกแบบนี้ค่ะว่า หากสถานการณ์มันยังเป็นแบบนี้
เพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จค่ะ เพราะอะไร เพราะมันจะไปติดข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ไง
จะเป็นตัวบังคับให้เพื่อไทยต้องมีการสลับคั่วค่ะ
แล้วถ้าเพื่อไทยยังยืนยันที่จะจับมือกับก้าวไกลไปจนสุดทาง
แคนดิเดตของเพื่อไทยจะหมดไปด้วยนะคะ เพราะข้อบังคับนี้
เพราะจะกลายเป็นว่าไม่ว่าจะเสนอชื่อทั้งสามแคนดิเดตของเพื่อไทย
ทั้งคุณเศรษฐาทั้งคุณอุ้งอิ๊งไปจนถึงคุณชัยเกษม
ก็จะไม่ได้รับการโหวตค่ะ อาจารย์เองบอกนะคะว่าในใจจริงๆแล้วเนี่ย
อยากจะให้แปดพรรคร่วมให้จับมือกันไป จับมือกันไปเรื่อยๆ จนถึงเมื่อไหร่
จนกว่าสมาชิกวุฒิสภาหรือสวจะไปหมดวาระในเดือนพฤษภาคมปีหน้า
ถ้าพูดง่ายๆคือพยายามให้ยื้อไปจนถึงตอนนั้นไม่ต้องไปรีบตัดสินใจ
เพราะประเทศชาติรอได้ค่ะ
ข้อบังคับ สี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นตัวปัญหาที่จะทำให้ต้องมีการสลับขั้ว
เพราะว่าถ้าไม่สลับขั้วรัฐบาลเพื่อไทยจับก้าวไกล
ผลสุดท้ายแคนดิเดตจากเพื่อไทยมันจะหมดไปนะครับ
เอาว่าครั้งหน้าจะเป็นเศรษฐากับก้าวไกลวุฒิสภาก็ไม่โหวต
ทางที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเป็นแนวทางที่เพื่อไทยก้าวไกลและแปดพรรคร่วมเนี่ย
จัดตั้งรัฐบาล จับมือกันโดยที่ไม่ต้องเอาพรรคอื่นมาร่วมเลย
รอไปจนกระทั่งเดือน สิบเอ็ด พฤษภาคม ซึ่งไม่กี่เดือนเอง
ท่านผู้ชมครับข่าวสารการเมืองเข้มข้นในช่วงนี้
ลงเลือกตั้งลงอะไรเยอะแยะมาหมดนี่เจ็ดสิบปีแล้วนี่นะฮะ
เจอพอดีก็เลยแวะมาฝากกันอยู่ด้านหลังอาจารย์พรชัยพอดี
การเมืองติดตามกันต่อไปนะครับคงเปลี่ยนแปลงชั่วโมงต่อชั่วโมงในช่วงเวลา